มาดูคลิปนักเรียนตบกันนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้มันถือว่าเป็นปัญหาสังคมนะครับ

จังหวัดปฐุมธานีให้ดูคลิปนิดเดียวนะครับเพราะว่า
ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
คือคนเห็นแล้วมันก็รู้สึกสะเทือนใจเนาะเด็กนักเรียนตบกันอะ ใช่ค่ะอืม เนี่ยนะ กูไม่ได้อยากทำกูไม่ได้อยากทำมึงเลยนะเว้ยมึงด้วย กูเห็นพวกมึงเป็นเพื่อนกันอะมึงไม่เคยเห็นกูเป็นเพื่อนกันเลยอะ เนยเป็น เหตุการณ์ที่นักเรียนมัธยมศึกษาหญิงทำร้ายร่างกายกันเองนะครับ ก็มีทั้งนักเรียน ค่ะ
ชุดเครื่องแบบนักเรียนกับนักเรียนชุดเนธนารี อุ้ยดูสิคือเด็กชุดเนธนารีเนี่ยตัวเล็กกว่าแต่
เป็นอันว่าน้องเนธนาบรีเนี่ยโอ้ถูกทำร้ายร่างกายเยอะถูกตบถูกเตะอะไรเนี่ย
แล้วก็คลิปเนี่ยความยาวห้านาทีคลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คผู้ใช้เฟซ
โต้งธนวิทย์สุขจิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
ก็ตรวจสอบเพราะว่านักเรียนหญิงที่ใส่ชุดเนธนารีชื่อไฟล์นะฮะนามสมมติแล้วกันนะครับ
อยู่ชั้นมสองทับหนึ่งทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปพบครอบครัวกับน้อง
ครอบครัวของน้องไฟล์ ไปเจอแม่ของน้องไฟล์ก็คือนางดวงเดือนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
แม่ของน้องไฟล์บอกว่าเธอก็เพิ่งทราบเรื่องและเพิ่งเห็นคลิปว่าลูกสาวเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายอย่างรุนแรงก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปที่โรงเรียนเข้าพบภูมิในการโรงเรียน
โดยมีการเรียกผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็เจรจาตกลงกันว่าจะแก้ไขปัญหานี้กันอย่างไรนะครับปรากฏว่า นักเรียนทั้งที่เป็นผู้ทำร้าย
แล้วก็ทั้งที่เป็นผู้ที่ถูกทำร้ายคือลูกสาวของเธอเนี่ย ก็ขอโทษขอโพยกัน แล้วก็กอดกันร้องไห้กันนะฮะ
แต่ผู้เป็นแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันถือว่ารุนแรงมาก
ที่แจ้งความไปก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ด้านของน้องเองนะฮะน้องที่ถูกทำร้ายที่ใส่ชุดเนธนาบรีเนี่ยนะครับเปิดเผยนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุ
เดินสวนกับนักเรียนที่ทำร้ายบริเวณบันได
นักเรียนคนนั้นก็ชวนเธอไปคุยบริเวณสวนหลังโรงเรียน
เพื่อจะเคลียร์ปัญหาอะไรกันเลยมีปากเสียงกัน
ซึ่งเธอก็สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ย
เป็นคนยืนถ่ายคลิปนะครับโดยผู้หญิงเด็กนักเรียน
หญิงที่ใส่ชุดนักเรียนที่เป็นคนทำร้ายเนี่ย
บอกว่าไฟล์เป็นคนทำให้เธอเดือดร้อน
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายด้วยการตบการเตะใส่ที่หน้าของเธอ
ก่อนที่เพื่อนของไฟล์จะเข้ามาพยายามห้าม
และเพื่อนของไฟล์เองก็โดนทำร้ายไปด้วย
ก่อนที่จะแยกย้ายกันนะครับ